พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ไปดูภาพความประทับใจครับ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมแล้วก็ผู้ต้องขังทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะ
ร่วมขับร้องเพลงต้นไม้เทวดา ซึ่งเป็นบทเพลงที่ผู้ต้องขังชายคนหนึ่ง
แต่งขึ้นมาใหม่ดังกึกก้องค่ะเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
นายพเด็จริงรอดผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์
พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่ราชธรรมผู้ต้องขังทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะ
ที่มีอยู่รวมกันทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คน
พร้อมใจกันขับร้องเพลงต้นไม้เทวดาที่ผู้ต้องขังชายคนหนึ่งแต่งขึ้นมาใหม่
เพื่อน้อมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยเจ้าหน้าที่ผู้ต้องขังต่างพร้อมใจการประสานเสียง
ขับร้องเพลงต้นไม้เทวดาดังกึกกล้องค่ะ
ผู้ต้องขังหลายคนถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความอาลัยที่ต้องสูญเสีย
พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ที่ได้ตรากตรำพระวรกายทรงงานอย่างหนัก
เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประสบกรณิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่ามาโดยตลอด
พร้อมกันนี้นะคะทุกคนยังได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
อย่างพร้อมเพลียงกันและก้มกราบถวายบังคม
เบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย